คุณผู้ชมอยากถามก่อนท้องจริงไหม?
เดี๋ยวก่อนท้องจริงไหมนี่คือแจ๊กกะลีนท้องจริงหรือเปล่า

เอาคุณค่ะคอนเฟิร์มตกลงชัวร์ว่าท้องแน่นอน

ข่าวดีไปแบบนะคะล่าสุดออกงานอีเวนต์
ให้เราได้เจอให้เราได้สัมภาษณ์พูดคุยกันนิดนึงละกัน
สำหรับคุณมิวนิษฐาคุณผู้ชม
ไปเจอที่งานที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดนะคะ
อัปเดตความรู้สึกนะสุดว่าท้องลม
ลุ้นว่าท้องลมหรือว่าท้องจริงกันแน่
ซึ่งสาวมิวยืนยันแล้วนะว่าท้องจริง
จกตาพี่แน่นอนค่ะแถมยังมาแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัว
แบบปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้อายุคันก็สามเดือนแล้วนะคะ
ฟังความรู้สึกของว่าที่คุณแม่หน่อยค่ะ
วีคนั้นน่ะเป็นวีคที่แบบ คือตอนตรวจแล้วแบบ เครียดมาก
ตรวจแล้วแบบคือพูดอะไรไม่ออกมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเบลกับพี่เซนนะคะ
เหมือนเราก็น่าเสียนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็แบบเหมือนมีแบบสายหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบพอแบบมาคุยกันคุณหมอบอกยังไม่เจอ เราก็เลยแบบ มันแปลว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สุดท้ายก็เจอก็ โล่งมากสุขภาพดีมากปล่อยไปแบบเดือนเดียวติดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเหมือนแบบเรายังงงเรายังไม่ได้แบบตั้งตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้หมดเลยปล่อยไปตามแบบธรรมชาติเลยคนนี้คือธรรมชาติให้มาเลยจริง
ต้องบอกว่าคุณเซนต์เนี่ยเขาแน่นอนจริงๆนะเออปล่อยปั๊บติดปุ๊บนะคะ ก็ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกด้วยนะ
เมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่าความเป็นออร่าคุณแม่เนี่ยมันเปล่งประกายไหมหน้าตาสวย